ช่วงนี้ใกล้ที่จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานแล้ว
หลายคนก็วางแผนการเดินทางค่ะว่าจะไปนั่นไปนี่ไปไหนไปยังไง
แต่คุณค่ะก่อนอื่นเลยเราต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
วันนี้ก็เลยจะพาบุกไปที่นี่เพราะที่นี่ฮอตฮิตเสมอค่ะ โอ้โห นี่เห็นไก่

ปกติเรานำเสนอไอ้ไข่หลายวัดแล้วแต่มาที่ออริจินัลต้นตำรับกันหน่อย
นักท่องเที่ยวมาจากหลากหลายพื้นที่นะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความเลื่อมใสสัทธาในตัวของไอ้ไข่
ครับ แล้วก็ภายในวัดเจดีเองเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆแบบนี้ค่ะที่รองรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการไปกราบไหว้ขอพรจากพระภายในวัดด้วยการกราบไหว้ขอพรจากไอ้ไข่กุมารสุดฮอตฮิตที่แหมปังสุด
ณเวลานี้ หรือแม้กระทั่งการไปขอโชคลาภจากต้นตะเคียน ก็บอกได้เลยว่ามาที่วัดแห่งนี้ครบเลยนะคะ อืมครับ
สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาจริงแนะนำว่ามาวัดแล้วก็เข้าไปกราบไหว้พระก่อนนะ
แล้วหลังจากนั้นจะไปขอที่ไหนยังไงก็ว่ากันไปตามจุดต่างๆนะคะ ครับ
บางคนเขาว่ากันว่าใครที่ได้ของดีของเด็ดมาแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่พลาดที่จะมาเนี่ยเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเห็นไหม
เพราะว่าหลังจากขอไอ้ไข่เอ่ยขอตะเคียนเอ่ยก็มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยว่ากันแบบนี้
หน้าวัดเนี่ยค่ะขายรอบวัดเลยนะถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่มีความศรัทธามาภายในวัดกันอย่างต่อเนื่อง
แต่ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมทางวัดเองเขามีมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
เราก็อยากจะฝากเตือนด้วยว่าสำหรับประชาชนที่เดินทางไป คุณสวมใส่หน้ากากอนามัยให้ถูก
แล้วสวมใส่ตลอดเวลานะคะที่เราเดินทางไปสถานที่ต่างที่มีคนเยอะแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งวัดที่แนะนำดิฉันว่าไม่ต้องแนะนำหรอกหลายคนก็ วางแผนว่าจะไปกันแหละ รู้จักกันดี
แต่ยังไงก็วางแผนการท่องเที่ยวและสำคัญที่สุดก็คือดูแลตัวเองดีๆแล้วกันนะคะ เอาไปไหว้ขอพรยังไงซะอย่าลืมแล้วกันตั้งใจทำมาหากิน เพราะว่าตรงนี้นี่แหละไอ้ไข่จะช่วยดลบันดาลพรให้ประสบ ค่ะ